เอาไปดูเรื่องสถานการณ์น้ำหน่อยตอนนี้สามอำเภอของพระนครศรีอยุธยาอ่วมนะ
เพราะว่าแม่น้ำน้อยเนี่ย มันกัดซ้อไอ้ถนนคันคลองชลประทาน
แล้วคราวนี้มันขาดนะดิขาดแล้วคราวนี้น้ำทะลักทะลักทะลัก
แล้วน้ำมันชอบมากลางดึกชาวบ้านหนีไม่ทัน ถนนขาดไปที่เรียบร้อยแล้วครับ

ฝั่งเก้าเจ็ดรับน้ำได้เลยครับฝั่งเก้าเจ็ดรับน้ำได้เลยนะครับ
ถนนขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่เขารายงานเรียบร้อยแล้ว
ถนนขาดไปที่เรียบร้อยแล้วครับนี่คือถนนคันคลองชลประทาน
ใกล้ประตูระบายน้ำเจ้าเจ็ดที่เสนาพระนครศรีอยุธยา
เป็นระยะทางแปดเมตรเนี่ยไม่ใช่แคบๆนะแปดเมตรอะ
โอ้โหปริมาณน้ำไหลทะลักทะลักทะลักนะครับ เข้าคลองเจ้าเจ็ดบางยี่หน
นายนิวัฒน์รุ่งสาครท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็บอกว่า
จุดที่ถนนซุดตัวใต้พื้นถนน
มันเป็นท่อสูบน้ำขนาดใหญ่ของกรมชลประทานครับ
ที่เดินท่อสูบน้ำเอาไว้ใต้ดิน
โดยปริมาณน้ำจากแม่น้ำน้อยที่ท่วมอยู่ในพื้นที่เนี่ย

ขณะนี้วางแผนกับกรมชลประทานอยู่
คือจะทำยังไงให้ปิด ปิดทางน้ำ
ไม่ให้มันไหลลงสู่พื้นที่ท้ายน้ำ
แล้วก็เอาไปวางตามจุดที่ถนนมันขาด
คือชะลอก่อน ปิดแก๊กเลยไม่ได้ก็ชะลอก่อน
ป้องกันการกัดซะถนนเพิ่ม
ขณะที่ชาวบ้านที่อยู่ติดกับคลองเจ้าเจ็ดเป็นยังไงบ้างนั่นน่ะ
จุดที่ต่ำที่สุดและถูกน้ำท่วมขัง
ต้องย้ายเข้าของกันกลางดึกครับ
ชาวบ้านบางคนบอกว่าทุกวันนี้นอนหลับไม่สนิทเลย
ต้องคอยเฝ้าฟังอยู่ ฟังอยู่โอ้เห็นใจเลยอื
ว่ามันจะสู้สู้สู้มาเมื่อไหร่นะฮะ
แล้วมากลางคืนทีไรเก็บของไม่ทันดูสิครับ
ตรงนี้โอ้ภาพนี้เห็นชัด ฮะ ไม่กล้านอนหลับ ต้องระวังน้ำ
ไปที่อ่างทองบ้างลุงอุ๊ลุงอู้เป็นใครอะ

ห้าหมื่นตัวริมถนนหมู่สองที่อำเภอชายโยครับ
ทั้งไก่ทั้งบ่อปลาดุกห้าบ่อ
อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเมื่อเช้าที่ผ่านมา
น้ำในทุ่งมันเอ่อนะฮะล้นมาที่ถนนนี่ข้ามถนนแล้ว นะครับ
แล้วก็ไหลเข้าท่วมในวัดอย่างรวดเร็วกำแพงวัดเสียหายไป
อาสาป่อเต็กตึงนำเรือท้องแบนไปช่วยเหลือหมูป่ากว่า ยี่สิบ ตัว
ที่วัดเลี้ยงไว้ซึ่งมี หมูป่าตัวหนึ่งโอ้โหนี่

กำลังจะจมน้ำแล้ว ชูจมูกขึ้นมาเห็นไหม นะฮะต้องเอาเชือกไปผูกตัวมาแล้วดึงดึงดึงดึงขึ้นมานี่ อืม ค่ะ
ไม่ง่ายเลยเพราะไอ้ตัวนี้น้ำหนักมัน ร้อยกิโลกรัมได้อะมันก็ มันก็ต่อต้านนะไม่รู้จะเอามันไปไหนอะ
ใช่ครับมันตกใจแหละสุดท้าย ขึ้นฝั่งได้อย่างทุลักทุเลฮะ
ที่อบตป่างิ้วอบตป่างิ้วนี่ต้องนำรถแบ็คโฮสองคัน
มาปั้นคันดินครับเนี่ยเขาเรียกปั้นคันดินตักปั้นตักปั้นทำคันให้กว้างและสูงประมาณเมตรหนึ่ง
เพื่อป้องกันน้ำไม่ให้ไหลเข้าถนนเดี๋ยวถ้าไหลเข้าถนนข้ามถนนแล้วถูกตัดขาด
แล้วก็ชาวบ้านก็จะเดือดร้อนด้วยนะฮะ
กระแสน้ำตอนนี้น่าเป็นห่วงจริงๆนะ คะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยทุกท่านค่ะครับ